เกิดขึ้นทางภาคใต้นครศรีธรรมราชค่ะ
นักศึกษาสาวชั้นปวชสองคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาอยู่ดีนี่แหละค่ะ
แล้วก็มีกระบะคันหนึ่งชนอัดท้ายเข้าไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วชนเข้าไปเนี่ยร่างคนซ้อนเนี่ยติดเข้าไปในล้อรถ

เหตุนี้เกิดขึ้นที่ พื้นที่ของตำรวจสพทุ่งสงศ์นะคะ
ก็ตำรวจได้รับแจ้งแล้วก็รีบลงพื้นที่มาเลยค่ะ
ผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองรายค่ะอยู่บนถนนสายเอเชียตำบลชมาย
ท้ายกระบะดัดแปลงเป็นห้องเย็น
สภาพก็คือเสียหลักและเกยทางเท้าหน้ารถเนี่ยพังเสียหายยับเยินเลย
ใต้บังโครนช่วงบริเวณล้อหลังซ้ายมีร่างผู้บาดเจ็บสาหัส
คือนางสาวธนัชพรอักษรอายุสิบแปดปี
เป็นนักศึกษาปวชสองสาขาคอมพิวเตอร์วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสงศ์นะคะ
ร่างกายตั้งแต่สะโพกแล้วก็ขาข้างขวาเนี่ย
ถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่กับบังโครนรถนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งใช้เครื่องมือถอดล้อรถ
แล้วก็รีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
แต่อาการสาหัสมากจริงสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกรายนะคะ
ทราบชื่อก็คือนางสาวกัญญานีสว่างวิวัฒน์อายุสิบหกปี
เป็นนักศึกษาวิทยาลัยแห่งเดียวกันนี่แหละค่ะ
กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแพทย์ช่วยเหลือจนอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
สอบสวนก็รู้มาว่าก่อนเกิดเหตุนางสาวกัญญานีผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นคนขี่นะคะ
ส่วนนางสาวธนัชพรผู้ตายเป็นคนซ้อน
ระหว่างนั้นมีกระบะอีซูซูสีขาวที่ท้ายกระบะดัดแปลงเป็นห้องเย็นคันนี้
ขับตามหลังมาแล้วขับมาด้วยความเร็วสูง
พอถึงที่เกิดเหตุกระบะเสียหลักค่ะ
พุ่งชนท้ายจักรยานยนต์อย่างจัง
นางสาวกัญญานีเนี่ยปลิวเลยนะคะ
กระเด็นไปกับมอเตอร์ไซค์ตกอยู่ริมถนนได้รับบาดเจ็บ
แต่นางสาวธนัชพรด้วยความที่เป็นคนซ้อนนะคะ
เลยโดนชนอัดเข้าไป
แล้วก็ถูกล้อรถหมุนพาร่างเข้าไปอัดติดกับบังโครนอีก

อย่างไรก็ตามสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งสอบสวนผู้เกี่ยวข้อง

ตำรวจควบคุมตัวเอาไว้แล้วนะคะ